คุณผู้ชมครับที่ท้องสนามหลวงนะครับ
มีประสบคณิกรจำนวนมากที่มาเข้าคิว
เพื่อจะรอเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง
เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ที่รอบพระบรมมหาราชวังแล้วก็ที่ท้องสนามหลวง
เพราะว่าคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
มีรายงานสดมาจากรอบพระบรมหาพระราชวังเชิญครับ
เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
ตั้งแต่ ห้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
แต่จนถึงขณะนี้นะคะแถวของประชาชนยังทอดยาวสะสมต่อเนื่องบนทางเดินในท้องสนามหลวง
โดยตอนนี้นะคะท้ายแถวอยู่บนทางเดินฝั่งทิศเหนือด้านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
นี่เป็นแถวของประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะซึ่งมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก
ท้ายแถวสะสมอยู่บริเวณทางเดินด้านทิศเหนือฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ห่างจากจุดปล่อยแถวออกทางด้านหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
เช่นเดียวกับเต็นต์พักคอยก่อนเข้าสู่พระบรมมหาราชวังบนถนนหน้าพระธาตุ
เก้าอี้ หนึ่งพัน ตัวที่จัดเตรียมไว้ก็เต็มไปด้วยประชาชนเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้นะครับคนที่มา ชุดแรกเนี่ยมาตั้งแต่สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ
แล้วก็ทยอยเดินทางมาตลอดทั้งคืนนะครับทยอยเดินมา เดินทางมาตลอดทั้งคืน
และทางสำนักพระราชวังได้ประกาศไปแล้วว่าเปิดให้เข้าตั้งแต่ตีห้านะครับ
ตีห้าเปิดให้ประชาชนชุดแรกเข้านะครับ
ก็โดยโดยภาพรวมแล้วก็วันนี้ก็เป็นระเบียบเป็นระเบียบขึ้นการแต่งกายเรียบร้อยขึ้น
อยากฝากประชาชนนะครับที่เตรียมตัวในการเดินทางมาก็
ก็อย่างแรกเลยนะครับว่า มีผู้สูงอายุมาไหมนะครับ
ให้ดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้ ประชาชนมาเยอะมากนะครับ
วันนี้วันนี้ ยอมรับเลยว่ามาเยอะมากแล้วก็ท้ายแถวก็ สะสม
แล้วก็การเตรียมเตรียมตัวการเดินทางนะครับแนะนำให้เตรียมตัวมาในการแต่งกายก่อนนะครับ
ถ้าท่านแต่งกายมาเรียบร้อยนะครับท่านก็จะได้เข้าตามระเบียบของสำนักพระราชวังครับผม
เลิกสุขกายนะคะเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่เวลาสองนาฬิกาที่ผ่านมา
เพราะเคยเดินทางมาครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม แต่ไม่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
เนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากเช่นเดียวกับนางบุญมีขันติวงศ์ชาวจังหวัดกำแพงเพชร
ที่เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานด้วยรถยนต์ส่วนตัวและรู้สึกเสียใจตั้งแต่ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามามาถึงตรงนี้พอดีพาลูกเล็กมาด้วยมาถึงเจ็ด
ก็ยังอยู่กลางสนามหลวงอยู่เลย
ก็เลยก็ลูกเล็กอะค่ะสงสารลูกก็เลยพากลับไป

ครั้งแรกในชีวิตอะค่ะที่มีโอกาสได้มากราบพระองค์ท่านนะคะ
ความรู้สึก
รู้สึกภูมิใจค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราที่เกิดมาเป็นลูกท่านนะคะ
ที่ได้มีโอกาสมาค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกค่ะ
ก็อยากจะตามเดินลอยท่านทุกอย่างค่ะ
ถ้าทำได้ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ส่วนบรรยากาศการจราจรโดยรอบท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังนะคะ
ตำรวจได้ทำการปิดการจราจร ยี่สิบเจ็ด เส้นทางโดยรอบแล้วตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ตามแผนการจัดการจราจรในช่วงวันหยุดของกองบังคับการตำรวจจราจร
ซึ่งในวันนี้จะปิดเส้นทางโดยรอบอาทิถนนราชดำเนินกลาง
ถนนหลานหลวงถนนอรุณอมรินสะพานพระปิ่นเกล้า
และเส้นทางอื่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะวันนี้มีการซ้อมรับปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จึงเกรงว่าจะมีประชาชนเดินทางมาพื้นที่นี้จำนวนมาก
ตำรวจจึงต้องวางมาตรการในการดูแลอย่างเข้มงวด
รวมถึงภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ยังไม่อนุญาตให้รถยนต์ส่วนบุคคลเข้าไปจอดภายในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
และเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงฝากประชาสัมพันธ์ประชาชนที่พาผู้สูงอายุหรือว่าบุตรหลานตัวเล็กๆเดินทางมาด้วย
ให้ติดป้ายชื่อนามสกุลที่อยู่รวมถึงเบอร์โทรศัพท์นะคะ

แต่หากพัดหลงแล้วนะคะขอให้ประชาชนสังเกตจุดที่มีบอลลูนสีขาวดำนะคะ
เขียนว่ากองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร
แล้วเดินไปที่จุดนั้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยประกาศตามหาญาติได้ค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ